ได้เป็นลูกที่หนึ่งนะฮะยาสิทธิ์

ประโทสุทธินันท์มุ่งคำคูณของเมืองลพบุรีนะ
แล้ว ต่อ ดูครับ โอ้ ยลงไป หนึ่ง ลูก สองยัง รัฐธรรมนูญ เทศเขียว ของหนองเอี้ยงมาแล้วโอ้โหตอนนี้มา ดี แล้ว

ทางของ โคตร เอาแล้วโอ้โห เต อยูโรห้า
โอ้โหแล้ววิ่งที่หกโอ้โห เดี๋ยว
และ สุดท้าย โคก เจริญ โคกเจริญ น้องๆจากบ้านหมี่ บ้าน ภรรยาผมนะครับ วันนี้โอ้โหมาเต็มเก่งนะครับรู้สึก
เป็นแดง โคกเจริญนะโคกเจริญลูกวิ่งที่สี่นะต้องลุ้นเลยนะ
ไปแล้วครับสี่คูณร้อยเมตรโอ้โหแล้วลูกที่สองนี่มันจะไหว ไหมเนี่ย ลูกที่สอง จะไหวไหมเนี่ ยเต็ม ที่ เต็ม ที่ แล้ว มาแล้ว ใครรับ ก่อน ลูกไหนเนี่ ย โอ้ ยังไหวนะ ได้ ใจมาจริงนะ นะลูกวิ่งที่ สอง เนี่ย นะน้ำหนักไม่เกี่ยวครับตอนนี้โอ้ ไม้ แรกไม้ แรกกำลังส่งให้ไม้สองตอนนี้ เอา
แสง ด้วยครับ ไม้ไม้ สองของ น้อง ที่นักล่ำ ในตอนนี้นำมา แล้วครับ แล้ว วิ่งตามลูกนะครับ วิ่งตามลูกโอ้โห มา แล้วเดี๋ยวดูก็รู้ ว่าลูกไหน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
แซง แล้ว ลูก ทองสาม และกำลังจะมาส่งให้ เล่มจีแล้วครับ
ตามด้วยลูกสองลูก สาม แล้วก็ ลูก สี่ มาแล้ว ลูก หนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่งลูกหนึ่ง เอา ตามด้วยลูก สองจี้มา เอาเอา ลูก สอง ลูก สามลูกสี่ตาม ลูกห้าเอาละ เอาละ ไปแล้วโอ้โห
พอได้ครับพอได้ครับพอได้ครับพอได้ครับพอได้ครับ
รายงานตัวอ้าวนักกีฬา พอพอได้ครับ สนุกมากครับ สนุกมากครับ ไงบ้างเหนื่อยไหม ชนะเลิศ ฮะ

ไม่ได้ซ้อม นะอดีตแชมป์เก่าทั้งสองทีมนะ ต้องบอก
บอก คนร้ายยัง ไงบ้าง ถ้าจะหนี ตำรวจแล้ว สถานีตำรวจ ภูธร นะ
บุรี บอกบอกคนร้ายที่บอก หนีไม่พ้นแล้วครับผม
หลวง นะครับ ม่วงค่อม สีเหลืองสำหรับการแข่งขัน เอ่อ เราจะหนีมอบดีกว่าครับหนีไม่พ้นแล้วครับ
ครับแล้วก็แมตช์ที่สองนะครับนะสำหรับชัยบาดาล นะชนะโคกสำโรง นะสะโบทเนียดนะ